เราไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะมีเกิดขึ้นหลายจังหวัดเลย
ทั้งที่พัทธลุงที่กาลสินที่ชนบุรีเอาดูที่พัทธลุงกันก่อนค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ารถสายตรวจเนี่ยจู่นะยูเทิร์นมา
แล้วทำให้คนที่เขาขับรถมาเป็นพ่อค้าขับกระบะจะไปส่งปลาเนี่ย
พุ่งชนรถตำรวจแล้วไม่รู้นะว่าตำรวจเมาหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ค่ะกู้ภัยพัทธลุงก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือนายเมธาสินดำ
นายเมธานี่เขาเป็นพ่อค้าที่ขับรถกระบะส่งปลานะคะ
ก็โดนรถสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งของสพนาขยาดเนี่ย
จู่นะรถสายตรวจเลี้ยวยูเทิร์นมาตัดหน้าเลย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
ในท้องที่หมู่หกที่ตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ซึ่งพอรถของสายตรวจยูเทิร์นมาตัดหน้า
รถของนายเมธาก็เบรกไม่ทันสิคะ

จนทำให้รถสายตรวจกระเด็นไปตกอยู่ในร่องกลางถนน
แล้วรถกระบะของนายเมธาเนี่ยสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ตัวนายเมธาเองก็ได้รับบาดเจ็บโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
ส่วนตำรวจสองนายที่มากับรถสายตรวจก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ผมขับรถกลับจากส่งปลาในตลาดสดพัทธลุง
ผมก็วิ่งเลนขวาของผมอยู่ดี
จู่รถสายตรวจก็เปิดสัญญาณไฟเรน

ชนรถสายตรวจอย่างจังเลยค่ะ ครับ
ทีนี้พอถามนายเมธาแล้ว
ก็ต้องไปถามตำรวจทั้งสองนาย

ขับรถเปิดสัญญาณไซเรน
จะออกตรวจในพื้นที่จู่มาประสบอุบัติเหตุ
โดนพุ่งชนแบบนี้แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจให้การ คือจับได้อย่างหนึ่งว่าตำรวจเนี่ย
ให้การค่อนข้างวกวนคล้ายกับมีอาการเมา
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะต้องไปตรวจสอบ
แล้วถ้าเกิดว่าเมาจริงนี่ก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เมืองกาลสินนะครับ
เฉียวชนรถตู้เสียหลักข้ามเกาะกลางถนน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าหอพักเป้งหง
ก่อนถึงสี่แยกสงเปลือยที่อำเภอเมืองกรสิน
ชนกับเสาไฟฟ้ารถพังยับเยินเลยนะครับ
โดยนายสารวุฒิพลเยี่ยมอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับกระเด็นออกจากตัวรถ
อยู่ใต้เสาไฟฟ้าและอาการสาหัส
กู้ชีพกู้ภัยปั๊มหัวใจอย่างเร่งด่วน
พร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสิน
ด้านของนายชาวลิศกลิ่นโสพลอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
เขาขับรถมาจากแยกโนนตาน

สังเกตว่ามีรถกระบะสีขาววิ่งอยู่เลนซ้าย
ตามหลังมาและขับมาด้วยความเร็วสูง
อยู่นะครับรถกระบะคันนี้
ก็แซงซ้ายขึ้นมาเร็ว
แล้วหักเข้ามาเลนขวากระทันหัน
ทำให้เกิดการเฉียวชนกันนะครับ
รถกระบะเสียหลักปีนขึ้นเกาะกลางถนน
ก่อนจะพุ่งเหินฟ้าไปชนกับเสาไฟฟ้าคนขับรถกระบะบาดเจ็บดังกล่าวนะครับเบื้องต้นตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแต่ก็ต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บและพยาน

เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ